มีเหตุการณ์เศร้าสลดที่มาจากคนเมาแล้วขับเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้านะครับ
เมื่อสามพ่อแม่ลูกกำลังเดินข้ามถนนกลางดึกหลังจากเสร็จจากงานเลี้ยงการกุศล
ปรากฏว่ามีรถกระบะที่คนขับเมาแล้วขับพุ่งชนจนทำให้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
เจาะประเด็นจากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
โดนชนยังไงพี่ กระบะครับ แล้วกระบะมาชนกระบะมาเร็ว

กล้องวงจรปิดหน้าโรงเบียร์แปดริ้วฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทถนนสิริโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
บันทึกภาพช่วงก่อนเกิดเหตุขณะพ่อแม่ลูกกำลังข้ามถนนแต่เพียงเสี้ยววินาทีมีรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนทั้งสามเข้าอย่างจัง เป็นเหตุให้นางกาลเกตทรัพย์พ่วงและนายภัทรทรัพย์พ่วงสองแม่ลูกเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายสมพรทรัพย์พ่วงผู้เป็นพ่อบาดเจ็บสาหัสขณะที่หนุ่มคนขับรถกระบะอยู่ในอาการมึนเมา
ริมทางเท้าพังเสียหาย นี่คือร่องรอยจากอุบัติเหตุที่คนขับรถกระบะขับรถมาด้วยความเร็วนะคะ
ก่อนจะพุ่งชนร่างของสามพ่อแม่ลูก
ขณะกำลังข้ามถนนมาจากฝากถนนฝั่งนู้นนะคะ
มาบริเวณถนนฝั่งนี้ค่ะ
ซึ่งจากร่องรอยที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ทำให้เห็นข้อสังเกตได้ชัดเจนนะคะ

จะสามารถควบคุมรถของเขาที่ขับมาด้วยความเร็ว
ให้หยุดได้นะบริเวณทางเท้าจุดนี้นั้น
มีระยะทางห่างจากจุดที่ถูกชน
มาจนถึงบริเวณนี้ราวเกือบสองร้อยเมตรค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้นางขวัญนารินริมผา
เพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในความเศร้าสลด
เพราะยังจำภาพวินาทีที่นางการะเกดสามีและลูกชาย
ถูกรถกระบะชนเสยร่างไปต่อหน้าต่อตา
หลังพวกเขากลับจากชมคอนเสิร์ตการกุศลภายในโรงเบียร์แปดริ้ว
และตกลงกันว่าจะแยกย้ายเดินทางกลับบ้าน
แต่กลับมาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เขาข้ามเกาะกลางมาแล้ว เดินมาได้
เขาก็จับมือกันสามคนแล้วเขาก็ดูซ้ายดูซ้ายมือว่า มันมีรถไหมแต่เหมือนเหมือนจะมีรถเขาก็เลยจุดหยุด แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เดินถอยหลังกลับมา แล้วมันไม่ทัน คือพอเขาจับมือแล้วเขามองหน้ากันเสร็จ แล้วรถกระบะก็มาเลย
แล้วพี่สามคนคือพี่ผู้หญิงเป็นคนยืนคนแรก
แล้วก็มาลูกชายแล้วก็พ่อ
ทั้งสามคนก็กระเด็นขึ้นฟ้า
รถวิ่งมาเหมือนไม่มีคนไม่มีเบรกไม่มีอะไรเลย
มีพี่คนนึงที่เขาไปช่วยเอาคนนั้นออก
เพราะว่าเขาไม่สามารถหนีได้
เขาบอกว่าเปิดรถไปเนี่ยมีแต่กลิ่นเหล้า
ไม่ต่างจากลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิต
ที่ยังคงรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง
ทำให้ต้องสูญเสียทั้งแม่และน้องชาย
เพราะทันทีที่รู้ข่าวยังมีความหวังว่า
แม่และน้องชายยังมีลมหายใจ
แต่สุดท้ายกลับต้องเสียคนในครอบครัวไป
พร้อมกันถึงสองคนแบบไม่ทันตั้งตัว
เกิดขึ้นไปแล้วมันเป็นแบบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับผมก็ คงต้องปล่อยไปตามกระบวนการอะไรมากกว่าครับความรับผิดชอบก็คือ มันเขาทำไปแล้วอะครับผมก็ ไม่รู้อยากจะจะเรียกร้องอะไรจากเขาอะครับเรียกร้องไปมันก็กลับมาไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วผมก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวจะผมจะดูแลพ่อเอง การสูญเสียคนในครอบครัวอันเป็นที่รักไปพร้อมกันถึงสองคน
ทำให้นายจอมทัพลูกชายคนโตต้องฟื้นฟูจิตใจตนเอง
พร้อมกับทำหน้าที่ลูกชายดูแลเยียวยาจิตใจของผู้เป็นพ่อต่อไป
โดยหลังจากนี้ครอบครัวตัดสินใจจะเก็บศพไว้
รอจนกว่าผู้เป็นพ่ออาการจะดีขึ้น
ก่อนจัดพิธีชาปนกิจ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซายังไม่มีการแจ้งข้อหากับทางคนขับรถกระบะ
เนื่องจากต้องทำการสอบปากคำอย่างละเอียด
และสอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
เพื่อเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลังตรวจสอบพบคนขับดื่มสุราขณะขับขี่รถ

ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน